ไปดูความคืบหน้าของลุงพลป้าแตนบ้าง
ลุงพลป้าแตนเขารับทราบข้อเก่าหา

นี่เป็นภาพขณะที่ลุงพลกับป้าแตน

ลุงพลป้าแตนเปิดเผยหลังการรับทราบข้อกล่าวหา

ถูกพนักงานสอบสวนเตรียมนัดส่งฟ้องในหลายคดี
ทั้งคู่บอกว่าก็ไม่ได้วิตกไม่ได้เครียดอะไรนะครับ
เปิดเผยบอกว่าเบื้องต้นลุงพลนะครับรับว่าเป็นคนในคลิปจริง
และขอให้การบางส่วนที่ตัวเองเกี่ยวข้องเท่านั้น
ส่วนยูทูปเบอร์คนอื่นเนี่ยไม่รู้เพราะจะตอบได้เฉพาะลูกความตัวเองเท่านั้น
คดีนี้บอกว่าไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกการเลื่อยไม้จริงก็ต้องไปดูเจตนาว่า

ส่วนป้าแตนเนี่ยเขารับทราบข้อกล่าวหา
ในกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรม
แจ้งให้ดำเนินคดีกรณีที่ป้าแตนเนี่ย

ถูกผู้ไม่หวังดีเอาบัญชีไปเปิดรับบริจาค
เบื้องต้นป้าแตนให้การปฏิเสธครับ
สำหรับคดีร่วมกันทำไมห่วงห้าม
อันยังไม่ได้แปรรูปในป่าสงวนแห่งชาติ

นายพรพิรมอุระแสงท่านผอศูนย์ป่าไม้มุกดาหาร
เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มเติม
กรณีปรากฏภาพในโซเชียลมีเดีย
ที่ลุงพลกับยูทูบเบอร์ร่วมกันเลื่อยไม้โค้น
ต้นนนทรีย์หรือว่ากระถิ่นป่า

เพื่อส่งหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา

สำหรับผู้ถูกกล่าวหาคดีร่วมกันทำไม้ห่วงห้าม
อันยังไม่ได้แปรรูปในป่าสงวนแห่งชาติ

มี สิบสอง คนนะครับก็ต่างกรรมต่างวาระกันไป